นี้ก็สลดใจเหมือนกันครับที่กระบี่ฮะ
ลูกชายเป็นธาตุของยาเสพติดเสพยาจนหลอน
แล้วคิดว่าแม่ที่นอนอยู่เป็นกระสอบทราย
ซ้อมแม่จนน่วมฟันแม่หัก
ไปดูภาพตอนที่ตำรวจบุกไปจับกลุ่มตัวได้หน่อยครับ
อย่าเลยอย่าทำพวกมันมาเลย อย่าอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าอย่า อย่ารุนแรงอย่ารุนแรงไม่ได้ อย่ารุนแรง อย่ารุนแรงไม่ได้ อย่า
ตอนเจ้าหน้าที่บุกไปจับนั้น
แต่สภาพเขานี่คือซ้อมแม่มาแล้วนะครับ

ตำรวจสภเมืองกระบี่ไปจับกลุ่ม
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเก้าปีให้ชื่อ

นะเจ้าตัวไปก่อเหตุทำร้ายซ้อมแม่จนน่วมครับที่บ้านในพื้นที่หมู่หกตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่ไปค้นนะเอาตัวไปค้นที่ห้องเจอยาบ้าน้ำต้มใบกระท่อมใบกระท่อมสดอีกหลายรายการ นะฮะ นายบอยเนี่ยนะก็ให้การด้วยอาการที่มึนเมาอยู่ตำรวจก็พยายามจะครับสอบปากคำนะฮะเขาก็พูดนะมึนๆบอกว่าก็ก็ผมก็ทำร้ายแม่จริงแหละฮะ นะทำครั้งเดียวเอง
เห็นแม่เป็นกระสอบทรายก็เลยซ้อมมวย ซ้อมมวยกับแม่นะคุณผู้ชมเอาไปฟังเขาพูดอีกทีสิ
ตัวเขาเนี่ยบอกว่าเขาทำร้ายแม่ครั้งเดียวไปถามแม่หน่อยดีกว่า
แม่โดนกี่ครั้งแล้ว แม่อายุหกสิบห้าปีก็บอกว่าโอ้ย ลูกทำร้ายมาแล้วหลายครั้งเหมือนกันนะ
ล่าสุดเนี่ยตีสามของวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาตอนนั้นกินยากินยาแล้วก็เผลอหลับนอนพักอยู่ในห้องจู่ๆลูกชายครับ
หลอนเสพยาเข้าไปทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยโอ้ยฟกช้ำไปหมดเลยต่อยที่ศีรษะที่หัวตนเองหนีออกจากบ้านนะฮะซึ่งอยู่ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่แล้วก็ไม่กล้ากลับไปบ้านอีกสุดท้ายนี่นะฟันหักแม่บอกว่าเคยถูกทำร้ายมาแล้วหลายครั้งจนฟันหักไปแล้วหลายซี่
แต่ไอ้ลูกชายก็บอกตำรวจว่าเคยทำแม่แค่ครั้งเดียวแล้วถามคุณแม่ทำไมไม่แจ้งความอะ ก็ลูกอะ ก็ลูกอะด้วยความ รักอะนะ โอ้โห เออใช่ คือ
ไม่สุดไม่เหลืออดแม่ไม่ทำหรอก เออยังไงมันก็ลูกอะฮะ

แล้วก่อนนี้ทุกแม่ทุกทำลายไล่หมดเลย ค่ะซ้ำหมดตั้งนี้แล้ว แต่ซึ่งไอ้คนล่าสุดนี่แหละคืน แต่ค่ะค่ะตีสามเมื่อวาน ค่ะค่ะ ตีสามเมื่อคืน อยู่ๆเข้า
ทำลายเลย ค่ะค่ะทางทางชัดทางโต๊ะนี่บวมหมดแล้ว โอ้ยสงสารจับใจ

คือทุกข์ใจลูกติดยามันก็ทุกข์อยู่แล้ว

ก็แจ้งแจ้งความตำรวจก็มาจับลูกชายตัวเอง

แล้วก็ทำร้ายร่างกายบรรดาของตัวเองนะครับ

ยาเสพติดไม่เคยทำให้ใครมีชีวิตที่มันดีขึ้นเลย